มาเติมข่าวนี้ดีกว่าให้หัวใจมันกระชุ่มกระชวยสักเล็กน้อยนะคะ
สำหรับคุณอ้ำพัชราภาล่าสุดความรักเนี่ยบอกเลยนะคะว่าหวานชื่นจริง
เพราะว่าทั้งสองครอบครัวเป็นยังไงมาเจอกันแล้วนะคะ
ทั้งเนี่ยทั้งคู่นะคะก็มีการไปเจอครอบครัวของซึ่งกันและกันนะคะ
บอกเลยว่าราบรื่นสุดสุดค่ะเห็นว่าครอบครัวทั้งสองก็เจอกันแล้วนะคะ
แฟนคลับทั้งหลายต่างก็ลุ้นนะให้มีข่าวดีเร็วค่ะ
แล้วพอได้เจอซุปตาสาวเนี่ยเจ้าตัวก็เผยถึงสถานะความสัมพันธ์
งานนี้ค่ะเรียกแฟนได้หรือยังแล้วก็ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายจะว่ายังไงนะคะ
รวมถึงเรื่องได้รับอังเปล่าหนักจากฝ่ายชายด้วย
หลายคนได้เห็นคลิปกันไปแล้วนะคะ จะว่ายังไงบ้าง เดี๋ยวไปฟังซุปตาอัมพัชราภากันค่ะ
โกนเล่นๆลองดูค่ะ เพราะอ้ำไม่เคยเห็น โกนให้ดูไม่ได้เกี่ยวกับไปพบคุณพ่อคุณแม่ ไม่มีก็ได้มีก็ได้ค่ะ อ๋อ อ๋อจริงเหรอครับ เราชอบ ขอให้เป็นเขาอย่างเงี้ยเหรอคะพี่ อันนี้ก็เลี่ยนละ ก็ดีน่ารักดีค่ะ มีการมองอะไรอนาคตร่วมกันไว้หรือยังครับ โหยเพิ่งรู้จักเอง เออเพิ่งได้คุยกันเองค่ะคือยังไม่รู้ว่า อะไรยังไง
ไม่มีใครถามเลยค่ะเอาจริงก็ไม่กี่เดือนเองตอนนี้ไปข่าวครั้งแรกก็ยังไม่ได้คุยกันเลยนะคะ
จริงแล้วอยากจะเงียบที่สุดเพราะอยากดูยาวไม่อยากเลิกเหมือนที่ผ่านมาแล้วล่ะ
ก็เป็นคนดีเลยอะค่ะเขาเป็นคนน่ารักเลยอะไรเงี้ยเพราะไม่งั้นเราก็ไม่อยากจะเปิดตัวใครบ่อยๆเดี๋ยวพอเลิกกันเขาก็บอกว่าเราเปลี่ยนอีกแล้วแต่จริง

หนักนะคะนี่เป็นยังไงอยากได้บ้างนะอย่างนี้ ใช่
หนุ่มควรจะเอาเป็นตัวอย่างอย่างที่สุดเลยนะคะ
แต่ว่ามาแบบผมสั้นไม่ได้ตัดจริงนะคะ
ก็ใส่วิกเอาฝีมือการทำของช่างผมชื่อดังอเล็กซานดูนนั่นเองนะคะ

ลุคนี้เหมือนแบบพี่อ้ำเมื่อสิบกว่าปีก่อนเลยนะ